คุณสงการเตชนรงค์นะคะล่าสุด
อย่างที่ทราบกันค่ะ คุณสงกรานต์เนี่ยไปให้สัมภาษณ์ใน
เป็นกิจกรรมที่นะคะฝ่ายอดีตภรรยานะคะ
คุณแอฟทักษะออนนี่แอนตี้ใช้คำนี้เลยนะคะ
ส่วนเรื่องกับสาวแอฟนะคะก็มีคุยกันบ้างค่ะ
ถ้าไม่ตีกันก่อนโอ้โหฟังดูแล้วแปลงนะคะ
แล้วก็เมื่อวานนี้นะคะคุณแอฟทักษรค่ะ
ได้ออกงานอีเวนต์นะคะก็พิธีกรสาวของเรา
พอทราบเรื่องนะคะที่คุณสงการให้สัมภาษณ์ก็บอก
ไม่ได้ติดใจอะไรกับเรื่องนี้

ถ้าเร่งได้ก็ช่วยเร่งให้หน่อยค่ะ
โอ้โหถือเป็นประโยคเด็ดไม่เชื่อ

คือให้เดานะคะเขาน่าจะแบบพูดเล่นนะคะ
เพราะว่าจริงปกตินี่แทบไม่ได้คุยกันอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวนี้มันไม่มีโอกาสจะตีกันมันไม่ได้คุยกันค่ะ
โดยพื้นฐานคุณสงการเขาก็ไม่ได้เป็นคนที่จะมานั่งตกลงกันอยู่แล้ว
ว่าคือตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วค่ะว่าคุณจะเลี้ยงลูกแนวไหนอะไรแนว
คือมันไม่มีการพูดก็ทำก็ทำไปเลย
ก็หมายถึงว่ามันก็เป็นทางปฏิบัติไปเลยอะค่ะ
สงกรานต์ชอบพาน้องไปทำแบบกิจกรรมสนุกสนุก extreme แมนแมนอะไรอย่างเงี้ยพี่ยังโอเคไหมคะหรือว่าแบบ ก็แล้วแต่ค่ะ

ค่ะ แสดงว่ามีบางอันที่เราก็รู้สึกว่า ไม่อนุญาต
ถ้าเกิดว่าอายุเขาถึงตามแบบสถานที่นั้นแอฟก็โอเคค่ะ
ทุกอย่างตอนนี้ก็เหมือนเดิมก็คือแอฟรอเหมือนเดิมค่ะ ไม่ได้ไม่ได้เร่งอะไรใช่ไหม
เรื่องเดิมก็ยังไม่ได้เคลียร์กัน ก็
ก็ถ้าเร่งได้แล้วมัน ถ้าเร่งแล้วได้ผลก็ก็อยากจะเร่ง ค่ะ
เร่งได้ทำไมได้ผลก็อยากจะเร่งนะคะ
นะคะก็ถือว่าเป็นคำ กระแทกใจนิดนึงนะคะ
ตอนนี้ดูแบบว่าสภาพจิตใจของคุณแอฟทักษะออนคงน่าจะโอเคขึ้นแล้ว
คือรอวันรอคืนตอนนี้รอมาคุยกันนะคะ
แล้วก็น้องปีใหม่ก็สวยวันสวยคืนนะคะน่าเอ็นดูเชียวค่ะ
แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอฟทักษะออนนะคะ
ช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีทางไทยรัฐทีวีของเราค่ะ